แชริวแชปุ๋ยนะคะแห่งทีมเมืองทองยูไนเต็ดค่ะ

เฮลาน่าบูชนะคะก็เป็นคนผู้จัดการเดียวกับหมากปลิน
แล้วก็เบลล่านะคุณผู้ชมแล้วก็เตรียมเป็นนักแสดงช่องสาม
เพลงของเอมมี่เดอะพอน้องบู มีโฆษณาต่างหลายตัวอยู่เหมือนกัน

อันนี้เป็นภาพงานวันเกิดของเฮเลน่าบูชนะคะ
รอบ ยี่สิบเอ็ด ปีเป็นลูกครึ่งไทยสวีดิชเยอรมันนะคะ

คือจริงน้องเนี่ยพบรักกันได้เพราะว่าเพื่อนแนะนำกันให้
แล้วตอนแรกเนี่ยน้องไม่รู้จักด้วยนะคะว่าชะปุ๋ยเนี่ยดังมาก
รู้แต่ว่าหล่อแล้วตอนที่มันเป็นข่าวออกมา
เพราะว่าคือน้องไปดูฟุตบอลแล้วเสร็จนี้ก็มีคนส่ง
แพลนจับไปได้ด้วยอะไรด้วยเพราะสวยจริง
ขนขายาวมากนะคะแล้วก็ผู้จัดการก็ถามเฮเลน่าว่า

ต้องเข้าใจด้วยบางทีผู้หญิงเราไม่ได้ติดตามฟุตบอลก็จะไม่รู้ไงไม่รู้จักหรอก

ว่าคุณผู้ชมคงได้เห็นผลงานของน้องเซเลน่าใช่ไหมคะ

คนดูแลของเธอเนี่ยโอ้โหผู้จัดการ
รมดานะคะ ระดับเซียนนะคะ